ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้หนังที่ทุกคนบอกอยากดูมากๆคือหนังเรื่องสัปเหร่อ
ยอดนี่โอ้โหทะลุไปที่สามร้อยล้านแล้วนะสำหรับรายได้อะค่ะ
คนก็แห่ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรงกันเยอะซึ่งโรงหนังส่วนใหญ่อยู่ในห้างใช่ไหมคะ
ล่าสุดทุกคนแตกตื่นหมดเลยค่ะมีพระเดินเข้ามาในห้าง
มีคนที่ถือรูปเหมือนรูปหน้าศพแล้วก็ถือสายสินเดินเรียงกันมาเป็นแถวเลยเข้าห้างมา
เขาบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คอฟเวอร์เป็นพระไปดูหนังเรื่องสัปเหร่อค่ะ
แต่งตัวคล้ายพระสงฆ์โยงสายสินถือรูปภาพ
คนตายประหนึ่งว่าเหมือนมีพิธีชาปนกิจศพผู้ตาย
เข้าไปที่ห้างแห่งหนึ่งเอาทุกคนตกใจกันหมดเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วถึงเห็นว่าอ๋อมุ่งหน้าไปที่โรงหนัง
จะไปดูหนังเรื่องสับปะเรอนี่อยู่ที่อำเภอเมืองเลยนะคะ
บ่ายวันนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะแต่ไม่ได้ไปที่โรงหนังนะคะ
ครับ อ่า ไปวัดสวนแก้ว ไปหาพระพยอมค่ะ
ไปดูหนังแต่งตัวแบบจัดเต็มไปแต่มันจะส่งผลอะไรกับ
พระพุทธศาสนาหรือเปล่าพระพยอมท่านก็บอกว่า

ไม่ต้องห่มจีวอนก็ดูได้นะ

บางคนก็อาจจะสับสนได้ว่าเอ๊ะ

ทำแบบนี้มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร

ศาสนาก็จะถูกมองด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในวงการนี้
ไปดูหนังก็แต่งตัวตามปกติเถอะ

แล้วอยากจะไปดูหนังในโรงหนังทำได้ไหม

หนังกางแปลงตามในวัดมากกว่า
คุณไปดูทำไมจะต้องห่มจีวรไปดูให้มันเหมือน
กับหนังเรื่องนี้ด้วย มันแลจะอินเกินไป แล้วมันก็ไปสะดุดตาชาวบ้าน
เขาไปดู เขาเขาสับสนแน่นอนอะใช่หรือเปล่าจริงไม่จริง
คุณไปสร้างความสับสนให้คนดูหนังทำไม

ทำไปแล้วทำให้ศาสนาถูกตั้งมองว่าเอ๊ะ
ตอนนี้มันจะเกิดอะไรกันขึ้นในวงการศาสนา

ไปไปมันปกติดีกว่า
พระพยอมบอกไปให้ปกติดีกว่า
เขาบอกหนังเรื่องนี้เป็นหนังผีแบบที่หลายคนอาจจะไม่เคยดูมาก่อน